ที่สุพรรณบุรีมันมีกรณีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งคลุ้มคลั่งฮะ
แล้วก็บุกไปทุบรถตำรวจถึงโรงพักตะโกนลั่นเลย
รู้จักไหมเขียวเล็กอะเขียวเล็กอะรู้จักไหม ท้าทายตำรวจแบบนี้เลย
นี่ครับผู้ก่อเหตุก็คือคนนี้นายปัญญากรใจงามดีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียนปแปด แปดผพึ่งสามแปดสี่ศูนย์กรุงเทพมหานคร
แล้วก็คลุมหน้าด้วยผ้ายืดสีดำมาจอดอยู่หน้าโรงพักสองพี่น้อง
สุพรรณบุรีตะโกนโวยวายท้าทายตำรวจนะฮะ
หลังจากนั้นใช้ค้อนทุบกระจกรถตำรวจที่จอดอยู่ตรงหน้าโรงพักเนี่ยจนแตกเลยนะครับ
บริเวณหน้าสพ ทำให้ตำรวจต้องนำกำลังมาควบคุมสถานการณ์
ดำเนินการจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ทันทีนะครับเนี่ยมาโวยวาย
พูดจาหยาบคายด่าใส่ตำรวจอย่างคลุ้มคลั่งเลย
แล้วก็ถามตำรวจว่ารู้จักไม้เขียวเล็ก

นะฮะผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
ก็เลยโมโหใหญ่เลยยิ่งไม่รู้จักเนี่ย

นี่เขารู้จักกันทั่วประเทศเลยนะ

คุณผู้ชมฮะไปฟังช่วงที่เขาคลุ้มคลั่งหน่อยนะครับ

หรืออัดอั้น
ตอนตำรวจก็ควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
เขาก็บอกเนี่ยอัดอั้นหรือไม่หรือว่าร้อนนะฮะ
ตำรวจคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติดนะครับ
ในร่างกายก็ไม่พบนะไม่พบสารเสพติด

ก็ทราบว่าปกติชายคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อน
แถมช่วงนี้อาจจะมาเจออากาศที่มันร้อนอบอ้าว
วกกับความเครียดที่ต้องอยู่แต่ในบ้าน
แล้วก็สถานการณ์โควิด สิบเก้า อะไรแบบนี้ฮะ

ตำรวจก็แจ้งสองข้อหาคือทำให้เสียทรัพย
เพราะว่ามาทุบรถตำรวจนะฮะ
แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ

แล้วก็จะต้องแจ้งญาตินะฮะ

ตำรวจแล้วก็ประชาชนที่มาติดต่อราชการที่สพ.

ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ

พยายามควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ฮะ